คือไม่เอาถ่านเลยไม่เอาเรื่องเลย
แล้วก็ที่สำคัญไม่ทำการทำงานเสพแต่ยาเสพติด

แต่ยิงเข้าไปที่ขานะพ่อบอกว่า
ตั้งใจยิงที่ขาไม่ได้อยากให้ลูกตายหรอก
แต่จะเป็นการยิงสั่งสอน

ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลร่องกาด

ตำรวจพร้อมกู้ภัยเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

วรากรเกิดอุบลอายุสามสิบเก้าปี

อาการเจ็บปวดอยู่บนเตียงครับ
เนื่องจากถูกยิงที่บริเวณขาทั้งสองข้าง

ตรวจสอบในห้องนอนมีปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามมตกอยู่ปลายเตียงนอนหนึ่งปลอก

อีกสองปลอก แล้วก็ที่ใกล้กับ
ประตูทางเข้าอีกหนึ่งปลอก

นะครับสอบสวนนายสมมิตร

ซึ่งเป็นพ่อของนายวรากร

โดยก่อนที่จะเกิดเหตุนั้นเข้าไปตักเตือนลูก

เอาแต่เที่ยวเตรเอาเงินไปซื้อยาเสพติดมาเสพ
แถมยังไประรานด่าเพื่อนบ้านไม่หยุดไม่หย่อนทุกวัน
พ่อแม่ต้องอับอาย
จังหวะนั้นก็ถูกลูกชายลุกขึ้นมาบีบคอ
เป็นร้อยครั้งแล้วพ่อบอกนะฮะทนมาตลอด
แต่ครั้งนี้ยอมรับว่าเหลืออดเหลือทนจริง
ชักปืนที่ติดตัวออกมายิงยิงไปที่ขาของลูกชาย
คือที่ยิงที่ขาคือตั้งใจยิงที่ขานะ

จะได้ไม่ตายเผื่อว่าจะสำนึกบ้างนะครับ
ผู้เป็นพ่อเองเปิดเผยอีกว่าลูกชายเคยติดคุก

ออกมาพ่อก็คิดว่าลูกจะมาช่วยทำงานกับพ่อกับแม่
ซึ่งตัวพ่อเองมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
คนรู้จักนะฮะคนเขารู้จักพ่อ
แต่ลูกกลับเที่ยวไประรานเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็รู้สึกไม่ดีกับครอบครัวเราแล้ว
วันนี้ทนไม่ไหวด้วยก็เลยตัดสินใจใช้ปืนยิงลูก
ตำรวจควบคุมตัวผู้เป็นพ่อไปสอบสวนที่โรงพักต่อ

ส่วนผู้เป็นแม่ก็บอกว่าพ่อคอยสั่งสอนลูกตลอด
แต่ลูกไม่เอาถ่านจริงแม่บอกแบบนี้
มีแต่ขอเงินใช้อยากได้อะไรพ่อก็ให้

ช่วงที่ติดคุกไปเจ็ดปีพ่อก็ไปเยี่ยมเป็นประจำเลย
คิดว่าออกจากคุกจะเปลี่ยนนิสัยแต่คุกก็ช่วยอะไรไม่ได้นะฮะ
ออกมาแย่กว่าเดิมอีกแม่บอกแย่กว่าเดิม

ทีนี้ก็เชื่อว่าผู้เป็นสามีหรือพ่อของผู้ชายคนนี้
ทนไม่ไหวจริงแต่ว่าเรื่องของความผิดก็เป็นไปตามกฎหมายแหละครับ